เริ่มต้นวันนี้ด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชก่อนนะครับ
ให้ท่านเห็นพิษภัยของยาเสพติด
มีผู้ชายคนหนึ่งอายุสามสิบเจ็ดปีคลุ้มคลั่ง
จากการเสพยาเสพติดไปไล่ทำร้ายชาวบ้าน
ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่มาเนี่ยฮะตำรวจก็วิ่งไล่ตามจับตัว

นี่ฮะที่สุดแล้วโดนจับจนได้
เป็นภาพที่ติดอยู่ที่หมวกของตำรวจ

นี่ฮะตำรวจเขาเอาไว้เป็นหลักฐานเวลาจับกลุ่มคนร้าย
จะได้เห็นว่าเออยุทธวิธีถูกต้อง

ตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ
วิ่งตามจับตัวในกริจอารีรักษ์

ที่ท่านเห็นอยู่ในซอยสารีบุตรหนึ่งนะครับ
ถนนศรีปราศตำบลคลังอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช

มีปืนพกสั้นไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอก

แล้วก็เนี่ยเมื่อสักครู่นี้เห็นตำรวจเขาถือถืออยู่ฮะ

ใบกระท่อมสดหกสิบใบ
นี่เห็นไหมเขียวนี่
สอบปากคำ ชาวบ้านคนหนึ่งที่ถูกทำร้ายจนบาดเจ็บ
นายกริจนะครับที่อยู่ในการคลุมคลั่งอยู่ก็วิ่งเข้ามา

ก็พยายามจะใช้ขวานฟันด้วยแต่หลบได้ทัน
แต่ก็ถูกนายกริจกระชากคอเสื้อเอาไว้
โชคดีที่สมัครหลุดวิ่งหนีออกมาได้
แล้วตำรวจก็มาตามจับกลุ่มตัว
แล้วก็ฝันว่า จะจะสับไปครับ แล้วก็ผมก็ ชักเอาไป แล้วแล้วเราไปทำอะไรแกบ้าง ไม่ครับ ผมไม่กล้าให้ฝันอยู่ตรงนี้ คือเรานั่งอยู่ดีๆ
แล้วก็เกิดอาการคลุมคลั่งไล่ทำร้ายชาวบ้าน
ที่ผ่านมาญาติเคยส่งไปบำบัดมาแล้วนะ พอผ่านการบำบัด
แพทย์ก็ให้รับยามากินที่บ้านนะครับแต่ก็เนี่ยแหละฮะ
ก็หันมาเสพยาบ้าอีกดื่มเหล้าอย่างหนักนะครับ
ปืนเนี่ยเขาอ้างว่าไม่ใช่ของเขาเพื่อนเอามาฝากไว้
พูดจาแทบจะไม่รู้เรื่องเลยอะค่ะ

โดนทั้งข้อหาเรื่องเสพยาเสพติด
เรื่องมีใบกระท่อมไว้ในความครอบครอง